ตำรวจกำแพงเพชรนะครับได้โชว์ฝีมือครับโดยจับกลุ่มคนร้าย
ซึ่งเป็นไปตามปฏิทินหมายจับลำดับที่ ยี่สิบหก

โดยฆ่าเจ้าของรถแล้วก็ขโมยรถ

ครับ พันตำรวจเอกเฉลิมพลจินตรัตน์

แถลงผลการจับกลุ่มนายแสวงบุญเลิศอายุ ห้าสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาตามปฏิทินหมายจับมือปืนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อย

มีหมายจับความผิดฐานปล้นทรัพย์และฆ่าผู้อื่นรวมสี่หมายจับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดกำแพงเพชรหนึ่งคดี

และจังหวัดนางรองอีกหนึ่งคดี
รักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่า
ตำรวจสืบทราบว่านายแสวงหลบซ่อนตัวอยู่บริเวณเพลิงพัก
ภายในซอยทรงพล ห้า ถนนทรงพล
ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม

ขณะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่พัก
ในเบื้องต้นผู้ต้องหายอมรับนะครับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
พร้อมสารภาพประมาณปี สองพันห้าร้อย
ร่วมกับพวกหลอกให้เหยื่อจากกรุงเทพ
ขับรถกระบะไปส่งที่จังหวัดพิจิตร
จากนั้นใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต
ก่อนจะชิงรถไปขายที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ในราคา ห้าหมื่น บาท แล้วนำเงินมาแบ่งกันครับ
สำหรับพฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้

จากนั้นนัดพวกร่วมกันฆ่าชิงทรัพย์มาแล้วถึงสามราย
และเป็นมือปืนรับจ้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
จนกระทั่งถูกขึ้นบัญชีหมายจับมือปืนปี สองพันห้าร้อย
และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยหลบหนีคดีมาแล้ว สิบแปด ปี
ก่อนจนมุมถูกตำรวจจับกุมได้ในที่สุดครับ